พาลงใต้ไปดูคนร้ายดวงกุดหน่อยนะคะ
ไม่ดูเลิกไม่ดูยามค่ะเข้าไปลักทรัพย์ในโรงงานล้าง
จบไม่สวย โดนผู้เสียหายล้อมจับโดนยิงตายหนึ่งนะคะ ครับ โอ้

แล้วก็คาดว่าน่าจะมีอีกหนึ่งคนที่หลบหนีไปได้
นี่คือจุดเกิดเหตุนะคะที่ตำรวจแล้วก็ชุดสืบสวนมือดีรวมทั้งพอถอเข้าตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุ
เป็นโรงงานอบยางพาราแต่ว่าประเด็นคือเหมือนกับปิดทำการไปแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจสภ.ทาชีท่าชีนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตำรวจก็ไปตรวจสอบทันทีค่ะเป็นโรงงานร้างเดิมทีเคยเปิดเป็นโรงงานอบยางพารา
ทีนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สิบแปด ไร่ พบร่างของตัวผู้เสียชีวิตอยู่ในโรงงาน
แล้วก็เจอกับนายชินกฤษศรีอาวุธนะคะยืนรอพบตำรวจ
พร้อมกับอาวุธปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดเขาเป็นลูกชายเจ้าของโรงงานด้วย
ทีนี้ตรวจสอบดูเบื้องต้นคนตายเนี่ยค่ะยังไม่ทราบชื่อ
เขาสวมเสื้อผ้านะคะด้วยเสื้อยืดสีดำกางเกงขาสามส่วน
มีการคาดผ้าขาวม้าในมือของคนร้ายเนี่ยยังกำปืนไว้แน่น
แล้วก็มีร่องรอยนี่ค่ะกำปืนไว้แน่นหวังจะเข้ามาลักทรัพย์
มีร่องรอยถูกยิงบริเวณหางตาขวาหน้าอกแล้วก็มือซ้าย
รวมสามแผลนะคะนี่คือสภาพศพของคนร้ายที่หวังจะเข้ามาลักทรัพย์ในโรงงานคนอื่นเขา
ทีนี้ในที่เกิดเหตุค่ะตำรวจยังสามารถจับกลุ่มตัวเพื่อนคนตาย
โจรดวงกุฎด้วยกันนั่นแหละคือนายทัศนะคงรอด
คนนี้ยังรอดไม่โดนยิงตายวัยยี่สิบหกปีนะคะ
ซึ่งเป็นเพื่อนกับคนตายพร้อมกับมีการตรวจยึดรถกระบะสีขาว
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็รถเก๋งค่ะ
ซึ่งก็เป็นรถที่ใช้ในการก่อเหตุอะนะคะ ทีนี้พบว่าด้านหลังรถเก๋งเนี่ย
มีการดัดแปลงด้วยการยกเบาะที่นั่งออกไป
แล้วก็พบเครื่องมือที่ใช้ในการก่อเหตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตัดเหล็ก
ถูกคลุมด้วยผ้าสีดำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอุปกรณ์เครื่องจักรโกงงานต่าง
โอ้โหเพียบเลยนะคะ ทีนี้จากการสอบถามเจ้าของโรงงาน
คือนายสมเจตเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าโรงงานของผมเนี่ย
ที่มีคนร้ายเข้ามาขโมยของเนี่ยจริงแล้วปิดมานานสี่ปีแล้ว
ปล่อยทิ้งล้างไว้ไม่มีคนเฝ้าและที่ผ่านมาก็จะมีคนร้าย
่องเข้ามาขโมยทรัพย์สินมีค่าโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นเหล็กสายไฟ
แล้วก็ล่าสุดนะคะมีขโมยเนี่ยเข้ามาแบบลักทรัพย์
ก็คือเป็นหม้อแปลงไฟฟ้ามูลค่ากว่าห้าแสนบาทไปด้วย
โอ้โหโดนลักขโมยบ่อยขนาดนี้ลูกชายของเจ้าของโรงงาน
ก็เลยตัดสินใจซุ่มค่ะหวังว่าจะจับคนร้ายให้ได้สักวัน
จนกระทั่งมาถึงวันเกิดเหตุคนร้ายย่ามใจมาก
ขับรถเก๋งหนึ่งคันรถกระบะหนึ่งคัน
เข้ามาจะลักทรัพย์ในโรงงานแต่สุดท้ายเจอลูกชายปะเข้าให้
ช่วยสกัดจับแล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้น
ฟังเสียงเจ้าของโรงงานหน่อยค่ะ
ป้าถีก็มันกับจากปืน จากปืนมันก็ มันจากปืนก่อน
มันก็เป็นเป็นสีเป็นบ่อ บ่อยบ่อยบ่อยบ่อย ก่อนหน้านี้เราทุบหลัก นี้ด้วยพวกมันเป็นอะไรก่อนนะคะสถานที่นี่เป็น แต่ว่าคือเราปิดกิจการตรงนี้ไปใช่ไหม อ๋อปิดชั่วคราว โรงเลื่อยมายางพารา ปิดชั่วคราว